คุณผู้ชมใครต้องขับรถช่วงเช้ามืดต้องระวังจริงนะ
เราสองคนเนี่ยต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด ตีสามตี่ สี่กลัวเหลือเกินจะเจอแบบนี้ ใช
เป็นมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนคุณผู้ชมฮะแล้วย้อนสอนตอนเช้ามืดอะ
โอ้โหไปชนเต็มเต็มครับกับรถตู้คู่กรณีฮะ ค่ะ
แล้วตัวของคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยกระเด็นขึ้นไปบนกองไม้พาเลทแบบนี้
เธอเสียชีวิตเลยครับตำรวจภูทรบางแก้วสมุทรปราการ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับก็เจอมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำ
ทะเบียนสองหกแปดห้าอุบลราชธานีคันนี้เลยเนี่ยข้างทางคันนี้
ซากรถนี่กระจัดกระจายเกลื่อนถนนไปหมด
คนขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อนางสาวจิราวัลคำโคตรอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นชาวอุบลราชธานีเธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
เพราะว่าโดนชนกระเด็นขึ้นไปบนทางเท้าตรงนี้
แขนหักสองข้างเลยครับแล้วก็เลือดออกตามใบหน้าด้วย
ใกล้กันไปเจอรถตู้โตโยต้าสีขาวทะเบียนหกสามสี่กรุงเทพ
ด้านหน้ารถก็หน้าซ้ายเนี่ยเสียหายแต่ไม่เยอะมากครับ
ล้อหน้าข้างซ้ายยางแตกครับ
คนขับชื่อนายณัฐพัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ ปีก็ไม่ได้ไปไหนยืนรอให้การกับตำรวจ
นายณัฐพัฒน์บอกว่าผมก็ขับมาตามทางนะใช้ความเร็วปกติ
แต่มอเตอร์ไซคู่กรณีเนี่ยขี่ย้อนสอนมา เขาไม่ทันเห็นครับก็เลยชนเข้าไปครับ
เขาขี่มาเร็วไหม ก็เร็วอยู่ครับผมก็มาปกติของผมครับ รถเขามีไฟหน้ามีอะไรไหมเขาเราเห็นไหมเห็นตะไกลไหมว่าเขาขี่มาย้อนมา ก็ไม่เห็นว่าพูดก็ตึกครับ เห็นก็ถึงแล้วใช่ไหมมันเป็นโค้งด้วยใช่ไหม อืม ตอนนั้นเราวิ่งมาประมาณเท่าไหร่ความเร็ว ประมาณแปดสิบ ครับ ประมาณแปดสิบ
คนขับรถตู้บอกว่าใช้ความเร็ว แปดสิบ นะครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสภบางแก้วเนี่ยส่งร่างผู้เสียชีวิต
ไปชันสูตรที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์บางพลีครับ
ส่วนคนขับรถตู้เนี่ยนายณัฐพัฒน์ก็ถูกนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักต่อไปครับ